เด็กอีกหนึ่งคนที่น่าสงสารเหมือนกันคือน้องผู้หญิงที่ปทุมธานีครับ
อายุ สิบห้า ชื่อว่าน้องแจ๋วแหววน้องเนี่ยจะมีรูปหัวผิดปกติ

น้องจะชอบเอาหัวไปโขกกับกำแพงครับโขกกำแพงแล้วก็ทำร้ายตัวเอง
บางครั้งคือโขกพื้นด้วยครับมิ้นคุณผู้ชม

นี่คือผมก็ตกใจเหมือนกันนะเห็นภาพนี้

คือเมื่อวานนี้เราเล่าไปเบื้องต้น
เราได้คุยกับคนที่เขาดูแลอยู่เป็นเพื่อนของน้อง

หลังจากที่โลกโซเชียลแชร์เรื่องราวของน้องแจ๋วแหววอายุ สิบห้า

ใช้หัวโขกพื้นบ้างโขกกำแพงบ้าง
ลองดูบรรยากาศในห้องนอนน้องเขาสิครับ
จะเห็นว่าตามกำแพงมันจะมีแบบเหมือนเป็นจุด
เป็นคราบเลือดอะไรต่างเต็มไปหมดเลย
เมื่อวานนี้ที่คุณย่าพาเราไปดูเนี่ยนะฮะ
ก็เป็นแบบนี้มานานแรมปีแล้ว
นี่นะฮะ คุณย่าอยากจะให้พาน้องเนี่ยไปรักษาหน่อย
เห็นไหมครับเนี่ยคราบเลือดที่ไปแห้งกรังอยู่ตามผนังทุกมุมของห้องนอนนะ
คือมีทั้งแบบระดับความสูงที่ยืนแล้วก็เอาหัวโขกแล้วก็นั่งโขกอะครับ
ก็เดินทางไปที่บ้านของน้องครับอยู่ที่บึงชำอ้อหนองเสือปทุมธานี
นี่นะครับไปหาน้องแจ๋วแหววอายุสิบห้า
น้องเนี่ยเป็นนางสาวแล้วนะแต่ว่าก็คือด้วยความที่เขาสติไม่ค่อยดี

กินขนมกรุบกรอบยกน้ำดื่มคือ ไม่ค่อยสนใจใคร

คือเหมือนกับร่างกายโตแต่ว่าสภาพจิตใจและการรับรู้เนี่ยยังเป็นเด็กอยู่

เจอน้องแจ๋วแหววนั่งเล่นกองดินอยู่หน้าบ้าน

แต่ด้วยความที่ผิดปกติของรูปรูปหัวแล้วก็สมอง
จะพูดจะสื่อสารเลยไม่เหมือนกับเพื่อนรุ่นเดียวกันในวัยสิบห้าขวบ

หัวของน้องจะค่อนข้างบวมแล้วมีรอยแผลเยอะไปหมด

มีทั้งแบบตกสะเก็ดนานแล้วแล้วก็แผลเพิ่งตกสะเก็ดนะครับ

ย่าบอกว่าแล้วบางช่วงเนี่ยของหัวส่วนหัวเนี่ยนะฮะ ค่ะ
มันมีความผิดปกติคือพอกดแล้วมันบุ๋มลงไปเลย

คุณย่าคือย่าอุบลอายุเจ็ดสิบครับบอกว่า
ชีวิตหลานคนนี้น่าสงสารมาก
พ่อของแจ๋วแหววติดคุก
ส่วนแม่ก็ไปมีครอบครัวใหม่

แล้วที่ผ่านมาอยู่อย่างลำบาก

ที่ทำให้น้องมีรูปหัวผิดปกติ
แล้วก็มีอาการสติไม่ดี
ตอนน้องขวบกว่าวัยกำลังสน

น้องเกิดอุบัติเหตุระหว่างอยู่บนรถเข็นเด็ก

พอลุกขึ้นยืนปั๊บหน้าขมัมคว่ำลงมา

หัวด้านฝั่งขวากระแทกกับพื้นอย่างจัง

เขาล้มเนี่ยหัวมุมเดิมเลย
เหลี่ยมเดิมเลยที่จะลงโดนพื้นตลอด

ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุจากรถเข็นเด็กรอบนั้นรอบเดียว

ว่ารักษาอย่างไรก็คงไม่เหมือนเดิมนะ

ตกจากมอเตอร์ไซค์อันนี้คือหนักกว่าครั้งแรกอีกนะฮะ

น้องแจ๋วแหววยังไปเรียนได้ตามปกติ
อาการยังไม่ได้กำเริบยังไม่หนักมาก

ตรวจร่างกายแล้วพบว่าสมองก็
ไม่มีการพัฒนาอีกเลยครับ

การรักษาก็ไม่ได้รับการรักษาที่ดีนัก
เพราะว่าก็พูดตรงบ้านยากจนครับ

เคยไปรักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติแล้ว

จุดที่ทำให้น้องมีอารมณ์แปรปรวนแล้วรุนแรงมากขึ้น
คือช่วงหลังเมื่อ สามสี่ ปีก่อนครับ

น้องแจ๋วแหววเริ่มมีประจำเดือนฮะ
เป็นการเปลี่ยนแปลงทางสรีระร่างกายของผู้หญิงนะ
น้องเริ่มมีประจำเดือนแล้วอารมณ์แปรปรวน

สิ่งที่น้องทำคือตบตีเข้าไปที่หัวของตัวเอง
บางครั้งไม่ใช่ใช้แค่มือตีครับมิ้นคุณผู้ชม

น้องเอาหัวโขกกับพื้นดินเหมือนที่เราเห็นตอนแรก
คลิปที่เราเห็นตอนแรกลองดูสิครับ

บางครั้งไปโขกกับเสาบ้านบ้างฝาบ้านบ้าง

ย่าก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงรักษายังไงแล้วครับ
แรงที่อูสะเทือนเลย ฉันนอนใจไม่ดีเลยใจวิววิวเลย ก็กลัวเขากลัวเขาเป็นอะไรกลัวเขาชักไง แต่เขาก็ไม่ชัก แต่หัวเขาได้จะบวม เนี่ยยุบแล้วนั่นมันย่นอยากยุบแล้ว กินยา กลัวสมองข้างในมันจะเป็นอะไรเราก็ไม่รู้ แต่หมอเขาบอกว่า เขาเป็นจุดดำอยู่
แต่มันไม่หายเขาบอกจุดดำในสมองจุดนิดเดียว
ทุกวันนี้ย่ากับน้องแจ๋วแหววเนี่ยต้องนอนแยกกันนะครับ

เพราะเวลาน้องเขาอารมณ์ขึ้นอารมณ์แปรปรวนนี่เขาถีบนะฮะ
เปิดประตูพาทีมข่าวเข้าไปในห้องนอนครับ
พาไปสำรวจตรวจสอบดูย่าเดินนำไป
นอนแยกกันย่านอนมุ้งข้างแจ๋วแหววเนี่ยนะฮะเขาก็จะอยู่อีกส่วนหนึ่ง

บางครั้งนอกจากทำร้ายตัวเองเห็นไหมฮะคุณผู้ชม

ขอบผนังนั่นน่ะนั่นคือคราบเลือด
ของน้องแจ๋วแหววครับ ตรงหัวนอนนั่นน่ะเวลาเขาแบบอารมณ์ขึ้น ค่ะ
เขาไม่นอนเขาลุกขึ้นมาแล้วเอาหัวโขกกับกำแพง
แล้วบางครั้งไม่ได้ทำตัวเองครับทำย่าด้วยก็ถีบย่าเลย
ก็กระเด็นตกเตียงร่วงลงมาเนี่ยนะฮะ
ขกไม่หยุดแล้วก็อารมณ์คือคือห้ามไม่ลงอะครับ
หมอนทุกอย่างก็เปื้อนไปด้วยเลือดก็มันจะมีกลิ่นคาวด้วยนะ
เพราะว่าคืออย่างที่บอกคือย่าบอกเลยว่ายากจน

เงินจะรักษายังไม่มีจะมาหาซื้อที่นอนหมอนมุ้งใหม่

ทุกครั้งที่เห็นหลานทำร้ายตัวเองใจย่าแทบแตกสลายย่าบอก

ท่านนายกสุดใจน้อยสว่างบอกว่า

มีถุงยังชีพทีไรมีเงินกองทุนหมู่บ้านอะไรมาละมาเมื่อไหร่เนี่ย

ต้องไปที่ครอบครัวน้องแจ๋วแหววเป็นอันดับต้น

อันดับหนึ่งในใจก็ว่าได้ที่ต้องเร่งช่วยเหลือ

เมื่อก่อนทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด

พยายามติดต่อไปที่คุณย่าอุบลแล้ว
อยากจะรับน้องแจ๋วแหววไปอยู่สถานสงเคราะห์
เพราะว่าเห็นว่าคุณย่าก็แก่ตัวมากขึ้น

แต่ว่าย่าไม่ยอมเพราะว่ารักหลานห่วงหลาน

เลยยอมให้ทางพมติดต่อ

และล่าสุดเป็นข่าวดีครับมิ้นคุณผู้ชม

ติดต่อสถานสงเคราะห์รับเลี้ยงเด็กคนพิการ

สถานสงเคราะห์รับเลี้ยงเด็กคนพิการ
ที่ราชบุรียินดีรับน้องแจ๋วแหวว
ไปดูแลตอนนี้เหลือแค่ขั้นตอนคือ
เลือกวัน กำหนดวันว่าเมื่อไหร่

แล้วพาไปที่สถานสงเคราะห์ดูแลเด็กพิการ
ลองฟังท่านนายกอบตในพื้นที่ครับ
เนื่องจากเดิมคุณยายเขาก็ไม่ได้ให้ไม่ให้
ไม่ให้เด็กไปอะนะ ไม่ให้ไม่ให้เด็กไปรักษา
แต่ตอนนี้คุณยายก็อายุเยอะแล้ว
ก็ไม่สามารถที่จะ เลี้ยงเด็ก ตรงนี้ไหว
ตอนนี้ก็ประสานหน่วยงานของรัฐจากพม.
ให้ประสานศูนย์ สงเคราะห์เด็กพิการ

แล้วอย่างช้าสุดก็ไม่น่าจะเกินปีใหม่
ทีนี้พอมีข่าวเสนอออกไปเนี่ยครับน้ำใจจากทั่วทุกสารทิศก็เตรียมจะเดินทางไปช่วยเหลือ
บางคนก็พร้อมจะกดบริจาคเงินแล้วนะ ย่าน้องแจ๋วแหววบอกเลยว่าอุถ้าคุณจะช่วยนะ
คนใจบุญทั้งหลายเอาจริงๆขอเป็นแพมเพิร์สจะดีกว่า อืม
ขอเป็นแพมเพิร์ตจะดีกว่าเพราะว่าน้องแจ๋วแหววเนี่ยต้องใส่แพมเพิร์ตตลอดฮะ
ก็ถ้าพูดตรงขออภัยครับน้องจะอึจะฉี่ไม่เป็นที่
แล้วก็ไม่ได้มีการบอกกล่าวเล่าให้รู้ด้วยนะครับตอนนี้น้องแจ๋วแหววเนี่ยคือ
ย่าบอกตรงทุกวันนี้ไม่ได้ใส่ ไม่มีตังค์ซื้อ
ดังนั้นถ้าจะช่วยก็รอน้ำใจจากคนที่จะบริจาคแต่เดี๋ยวอีกไม่นานก็เชื่อว่า
ความช่วยเหลือนี้จะเต็มเม็ดเต็มหน่วยขึ้นเมื่อสถานดูแลเด็กพิการ
ที่จังหวัดราชบุรีจะรับน้องไปดูแลขอให้น้องมีชีวิตที่ดีขึ้น
แล้วก็ขอให้อาการนั้นดีขึ้นครับ ค่ะ คุณผู้ชมคะ